ผมโหลดแล้ว แล้วคุณล่ะครับ โหลดหรือยัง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
กรุงเทพ ครับสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับขอต้อนรับ
เข้าสู่รายการที่หวานที่สุดในโลกนะครับศึกสุดที่รักครับ ผู้แข่งขัน
ของเรานะครับจะต้องผ่านกันทั้งหมดสามศึกด้วยกันนะครับเพื่อ
เข้าไปถึงรอบแจ็คพอตของเราเพื่อชิงเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท สำหรับคู่รักในวันนี้ของเรานะ
ครับต้องบอกว่ามันเป็นศึกสายเลือดเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าฝ่ายชายของทั้ง
สองเนี่ยนะครับก็มาจากบ้านเดียวกันนะครับเป็นพี่น้องสองหนุ่มลูกครึ่งไทยอิตาเลียนคู่แรกขอเชิญพบกับ
คุณโจโจ้ไมออกชิและภรรยา
โจโจ้ไมออกชิ นักแสดงหนุ่มหน้าทะเล้น
เคียงคู่มากับภรรยาสาวผมทองชาวรัสเซีย เจน อีฟกิเนีย ไมออกชิ
ด้วยพรหมลิขิตที่เวียงคนที่อยู่คนละซีกโลกให้มาเจอกัน
ผสมกับความมุ่งมั่นของฝ่ายชายที่มีการวางแผนอย่างแยบยล
จึงได้ทำความรู้จักกับเธอคนนี้และด้วยความตั้งใจและใจจริงที่มี
ทำให้ฝ่ายหญิงต้องใจอ่อนยอมเปิดใจและชนะใจเธอได้ในที่สุด
จนหยุดหัวใจไว้ที่เธอมานานกว่า ยี่สิบ ปี
ปีเตอร์นะครับคือน้องผมผมรู้จักเขาดีมาตั้งแต่เล็กครับ
ผมรู้ว่าเขามีจุดอ่อนตรงไหนรับรองว่าไอ้สิ่งนั้นแหละผมจะเอาชนะเขาได้แน่นอนครับ
นี่แหละครับคู่รักคู่ที่หนึ่งที่จะเข้ามาร่วมศึกพิสูจน์รักในวันนี้
น่ารักมากๆกราบสวัสดีครับคุณ เจน สวัสดีครับ โจ โจ้ สวัสดีครับสวัสดี ครับ
แหมมาถึงรายการศึกสุดที่รักของเรานี่ต้องขอต้อนรับเลยทีเดียวนะครับ
มีเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นบนเวทีแห่งนี้เราต้องถือว่าลืมกันไป
อย่าติดพันกลับบ้านไปแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างนี้นะฮะโจโจ้ครับ
นี่มันน่ากลัวขนาดนี้เลยรายการเนี้ย เดี๋ยว
ทีแรกไหนบอกว่ากุ๊กกิ๊กสบายสบายน่ารัก น่ารัก
น่ารักมีพี่เป็นพิธีกรกลัวอะไร

มาพบกับน้องคุณอีกคู่หนึ่งนะครับคุณปีเตอร์ไมออกชี่และภรรยา
ปีเตอร์ไมออกชิ นักแสดงหนุ่มรูปหล่อมาดเข้ม
จับมือมาพร้อมกับภรรยาสาวสวย คุณมุกทยานไมออกชิ
เส้นทางความรักของทั้งคู่นี้ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อน
เลื่อนมาเป็นเพื่อนรักและลงเอยด้วยการรักเพื่อน
เป็นความรักที่ก่อเกิดอย่างไม่คาดคิด
พอเริ่มสนิทก็รักหมดหัวใจ สุดท้ายตกลงปลงใจแต่งงาน
และมีศูนย์รวมหัวใจเป็นลูกชายสองคน ชื่อน้องวินเซนต์และน้องแองเจโล
ถึงวันนี้จะเป็นโจโจ้นะครับศึกสายเลือดครั้งนี้ผมไม่ปล่อยแน่ครับ

วันนี้ต้องขอโทษอีกคู่หนึ่งด้วยนะคะ เพราะว่าคู่เราชนะเงินล้านแน่นอนค่ะ
นี่แหละครับคู่รักคู่ที่สองที่จะเข้ามาร่วมศึกเพื่อพิสูจน์รักในวันนี้ครับ
ที่รัก สวัสดีครับปี เตอร์มุก สวัสดีครับผมแหมขอต้อนรับเลยเข้าสู่ศึกสุดที่รักสวัสดีครับ สวัสดีครับ
การเปิดตัวของคุณนี่ผมนึกว่าพวกคุณเป็นตระกูลอัลปาชิโน่หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง

จริงแล้วพวกเราเป็นพวกมาเฟียนะปกติเปิดตัวเนี่ยเราต้องเอาปืนกลออกมายิง

เดี๋ยวก่อนหลายคนอาจจะสงสัยว่าเขาเป็นฝาแฝดกันหรือเปล่า

เอาอายุสมองหรืออายุจริงครับ

ทางนี้คนนี้เป็นพี่คนนี้เป็นน้อง

คุณเจนมีสัญชาติอะไรครับ

รัสเซียจริงป่ะเนี่ยแล้วพูดภาษาไทยได้ด้วย

อยู่เมืองไทยมากี่ปีแล้วครับคุณเจน
โอ้เขาเกือบเกือบสิบเก้าปีแล้วนะคะ สิบเก้า

เป็นเมียครับไม่ได้เป็นแฟนครับ เดี๋ยวหลายคนคิดว่าเป็นแฟนมาแอบจีบไม่ได้
ถ้าเป็นเมียจะได้รู้ มายุ่งไม่ได้ โอเคผมจะจบของผมตรงนี้พี่ไปถาม โอ้เคลมเลยเคลมเลย นะฮะ

ทางนี้นะฮะคุณเป็นคู่กันมากี่ปีแล้วเนี่ย ยี่สิบเอ็ดปีครับ เฮ้ย ยี่สิบเอ็ด
ปีเลยเหรอตอนจีบกันเนี่ย

ไม่รู้เลยครับไม่รู้เลย

เพราะตอนนั้นเราก็ไม่ได้ดูละครเนอะ

ผมอยากรู้คุณจีบจีบคุณมุกไง

ตอนนั้นตอนจีบกันอยู่เพื่อนกลุ่มเดียวกัน
ทีละคนสองคนจนเหลือเที่ยวกันอยู่สองคน
ใช่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆแยกตัวออกมา
แล้วมารู้ตอนไหนว่าโอเคตกลงว่าใช่คนนี้

เพราะมันไม่รู้ตัวหรอกค่ะก็ไป

รู้ตัวว่าคนนี้คือคู่ชีวิตของคุณเลย

แล้วมันเกี่ยวข้องกับคำถามอย่างไร

นี่ไงความลับดีกว่า มันร้านอาหงร้านอาหาร

สอง ช่วยอ่านให้ฟังครับคุณพูดว่าอะไร
ข้ออ้างที่ทำให้คุณได้คุยกับคุณเจนคืออะไร

หลังจากที่ผมได้เจอกับเจนครั้งแรก

แสดงตัวเองว่าชื่ออะไรเป็นใคร

ผมก็เลยถามบอกว่าขอเบอร์เบอร์ที่พักได้ไหม

ว่าเขาเขาเขายังไม่ได้แบบ เขาเพิ่งเขาเพิ่งมาเที่ยวเมือง
เขาเขาเพิ่งคุยกับเราเขายังไม่มีความรู้สึกว่าเขาชินกับเราหรือว่า แล้วทำยังไงต่อ
ให้ได้เต็มที่คือชื่อโรงแรม
โรงแรม อ่าบอกชื่อโรงแรมเราก็เออก็ยังดีวะ

ผมอยากจะคุยกับแขกที่ชื่อนี้ครับ

ใช่ค่ะทางทางนู้นเขาใช่ค่ะพักที่นี่ค่ะเออผมขอให้ต่อเบอร์ห้องเขาได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะมันเป็นความลับของโรงแรมค่ะเราก็เอาไงดีวะอุ้ยคิดขึ้นได้แบบ
โกหกนิดนึง ครับ เอ่อพอดีเขาไปทานอาหารที่ร้านผมอะ
เขาไปกินเมื่อวานเนี่ยครับแล้วเขาลืมเขาลืมตังค์นะครับ
กระเป๋าตังค์เขามีเงินอยู่ประมาณสักสี่ห้าหมื่นได้อะ
แล้วก็พาสปอร์ตอะไรของเขาอยู่ในนี้หมดเลยเอาไม่เป็นไรครับ
ถ้าไม่ต่อไม่เป็นไรผมรู้เขาจะต้องโอเคโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวต่อให้เลยค่ะ

จำคนคนนี้ไว้ครับ
มาที่ห้องได้ไงอะบอกอ๋อผมโกหกว่า
คุณลืมตังค์กับกระเป๋าตังค์พาสปอร์ตไว้ที่ร้านผม
โอ้โห ขนาดนั้นเขาก็เลยแบบโอ้โหสุดยอด
สุดยอดเลย ผมก็เลยเข้าเรื่องต่อเลยบอกว่า
เอ่อขอแบบเย็นนี้ไปดินเนอร์ด้วยกันหน่อยได้ไหม เพราะ ว่าผม อ่า
ว่าแผนของผมเนี่ยมัน ไม่ดินเนอร์ไม่ดินเนอร์ ไปดูหนัง ไม่ดินเนอร์ ไปดูหนังเหรอ ชวนไปดูหนัง เออ ใช่ ไม่ไม่ทีแรกแล้ว แล้วดินเนอร์นี่ใครอะ ดูท่าจะงานเข้าซะแล้วล่ะครับแม่ คนที่ชวนไปดินเนอร์เนี่ย คนไหนกันล่ะครับเนี่ย
บางทีมันนานแล้วมันก็จำไม่ค่อยได้นะว่าดินเนอร์แล้วดู เอาไปดูหนัง อ่ายอมไปเพราะว่าผมเป็นคนแบบกล้า ดูหนังแล้วไปดูหนังกัน แล้วเจนก็ยอมไปด้วย Not, not the same day. Not the same. อ๋อ not that day. No. Then then a few more days. A few more days. อ่าหลังจากนั้น
อีกหลายวันก็ค่อยไปแต่โทรหาทุกวัน โอ้โหดีมากแล้วคุณจีบ ครับ
ยังไงบ้างคือคุณตื้ออย่างเดียวเลยทำไมต้องรีบขนาดนั้น
เขาก็บอกว่าจะพาไปไหนบอกผมบอกผมจะพาไปที่
พัทยาที่มันดีที่สุดในพัทยาที่คุณไม่เคยเห็น
อย่างเช่นวิวร้านอาหาร

นั่งกระบะหลัง ให้นั่งกระบะหลังหัวฟูเลย
มีความสุขมากได้มาเมืองไทยจริงๆ
โอเคดังนั้นยังไม่ได้คะแนนนะ
กลับประจำที่ก่อนเดี๋ยวจะเกินเลยไปกว่านี้
และในข้อแรกคุณเจนก็ตอบผิดไป
ตอนนี้ก็เป็นทีของคุณมุกบ้างล่ะครับ
คำถามของคุณมุกก็คือ
ให้เลือกระหว่างข้อหนึ่งกับข้อสอง

พอเห็นคำถามถึงกับสะดุ้งเลยทีเดียว
ก็ต้องมาดูกันล่ะครับว่าจะรู้ใจกันจริงหรือเปล่า
คือโทรมาเราไม่ได้รับสาย

เรียกแล้วไม่ได้ยิน ก็ได้ มันจะเกิดขึ้นกับมุก

ใช่เพราะมุกเป็นคนไม่รับโทรศัพท์

บางครั้งทำงานเนี่ยแล้วเขาต้องการกำลังใจ
เขาจะโทรหาเราคุยสัพเพเหระ
เราก็จะดีขึ้นแต่เราไม่ได้รับ
รับแล้วก็เลยดาวน์เลยคิดว่าชีวิตเขาดาวน์เลย

อยู่ที่กองถ่ายเอาหัวฟาดกับกล้อง
บอก กระโดดน้ำ เออกระโดด

ถึงขั้นสะดึงโอ้โห พร้อมนะยกพร้อมกัน ยุ่งเฮือกเลย
หนึ่งสองสาม ยก มิสคอล คำถามถามว่า
อะไรคือต้นเหตุของการหึงโหดของภรรยาคุณ อ๋อ
Miss Call หมายความว่าหึงโหด ใจนี้ตกมาอยู่ตรงนี้เลย

แล้วไม่ไม่ไม่รับอะ ขับรถ
อ๋ออันนี้เรื่องนี้อีก

วันนั้นผมก็นี่เขาเขาโมโหโทรแล้วผมไม่รับ

ผมก็ปิดประตูแล้วผมก็วิ่งลงเลยเข้าบ้าน
รถชน กูทำอะไรไม่ได้เลยกูนั่งนิ่งอยู่ แล้วก็บอกว่าให้ผมตอนแรกผมจะให้มันมาพักที่บ้านเพื่อจะดูแล
มันบอกมึงส่งกูที่บ้าน
แหมตอนแรกเพื่อจะดูแลแหมก่อเรื่องขนาดนี้กูไม่อยู่ด้วยแล้ว
แบบนั้นไม่เอาดีกว่าดังนั้น คุณได้ไปหนึ่งคะแนนป้า
และในข้อนี้คุณมุกก็ตอบถูกทำคะแนนนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์
ตอนนี้ถึงคราวที่พี่น้องต้องมาดวลกันกับคำถามสถานการณ์ล่ะครับ
โจโจ้ได้ตอบก่อน คุณมีเวลาคิดครับ
หากสุดที่รักของคุณไปเจอเด็กที่นามสกุลไมออกชิ
คุณคิดว่าสุดที่รักของคุณจะคิดว่าเป็นลูกของใคร
หรือผลผลิตของใครระหว่าง หนึ่ง โจโจ้หรือสอง ปีเตอร์
ในใจยูคิดว่าเด็กคนนี้เป็นผลผลิตของใคร

ไอ้นี่ความคิดไม่ก้าวหน้าเลย เดี๋ยว
เดี๋ยวให้ตอบก่อนเดี๋ยวอันนี้คิดกันเดี๋ยวเตรียมกัน

ของคุณทั้งคู่หนึ่ง สอง สามยกครับ

คุณเดาว่าแฟนคุณบอกว่าต้องเป็นลูกแน่

ถ้ามันมีความมาก่อน

เรามีลูกกี่คนคะ

โอ้ยเขาคำนวณเป็นตัวเลขว่าเฮ้ย

สอง อันนี้เป็นลูกผู้ชายกี่คน

สถิติในการที่จะเป็นเจอลูกผู้ชายเนี่ยแน่ๆแล้วคำนวณมาเนี่ย
แกมีโอกาสได้ลูกผู้ชายอีกคนมากกว่า

มันมีเหตุการณ์ อ่า มันเคย มัน เดี๋ยวก่อนคุณโชว์เบอร์สองมันมี เหตุการณ์ ทำไม

มีลูกที่ไหนอีกไหม เคยมีคำถามนี้ ละเอียดยิบเลย โอ้มาละเอียดยิบ ดาต้าเบสมันมา
และฝั่งนู้นสองคนก็คือล้างสมองเราตลอดว่า

รับไปคู่ละหนึ่งหัวใจ
เดี๋ยวเราจะกลับมานะครับผม
แล้วก็มีการแข่งขันเพื่อชิงสองหัวใจ

ในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาครับ
และในศึกแรกทั้งคู่ก็เสมอกันไปด้วยความสนุกสนาน
แบ่งกันไปคนละหนึ่งหัวใจ
ช่วงหน้าศึกหวานมันฉันคือเธอจะสนุกสนานขนาดไหน